พาไปต่อที่โคราชบ้านเห่า
เขามีโฮมสเตย์แบบบ้านคุณผู้ชม

ไปกันที่คันไคโฮมสเตย์
เห็นไหมคันคายโฮมสเตย์
ถ้าคนอีสานจะรู้เลยว่าคันคายแปลว่าอะไร
เวลาโดนอะไรมาโดนผิวเรามันจะดูแบบคันยิบแบบนี้
แต่ว่าที่ชื่อแห่งนี้เนี่ยนะคะเขาก็ตั้งขึ้นมาเป็นกิมมิกนะชื่อเก๋
คันคายโฮมสเตย์บ้านไร่ปลายนา ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเบญจภาคี
เกษตรบ้านไร่นาดอยตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังเขียวจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ล่ะค่ะ
เหมาะมากนะคะที่นักท่องเที่ยวคนที่สนใจอยากจะสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะ
คุณจะได้นอนในเต็นท์ที่อยู่ภายใต้กองฟางแบบนี้ เออ ราคาในการให้บริการก็เป็นมิตร
บรรยากาศก็ดีดีเพราะว่าเขาสร้างบรรยากาศออกมาให้ดูใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงนะ
ฟางใช้ไม้ไผ่มุงเป็นหลังคาแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วไม่ต้องห่วงว่าจะสะดวกสบายดีไหม
เพราะเขามีอุปกรณ์เครื่องนอนให้ครบครัน มองออกไปคุณก็จะเห็นทิวเขาเห็นต้นไม้ใบหญ้ามีแปลงเกษตรแบบนี้ด้วย
ใครที่อยากจะไปนอนพักในเต็นท์ภายใต้กองฟางบรรยากาศกลางท้องทุ่งแบบนี้ เนี่ยไป นี่ด้วย
ก็ไปพักได้หลังละสี่ร้อยบาทค่ะนอนได้สองคนอืม
ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วนะ ดีดีดีดี ครับ
แต่ถ้าใครมีเต็นต์เป็นของตัวเองค่ะ
เอาไปได้เลยเอาไปกางเองเลยแต่เขาคิดแค่หนึ่งร้อยบาท
รวมอาหารเช้า นะเก๋ไหม ค่ะ
บรรยากาศดีแล้วเนี่ยคือมันมีความเป็นธรรมชาติสูงมากค่ะ
ไปถ่ายภาพไปพักผ่อนหย่อนใจหนีตึกหนีไฟบ้างก็ดี
ไปดูต้นไม้ใบย่าแบบนี้ก็ทำให้เราเติมพลังได้เหมือนกัน
เที่ยวที่นี่คุ้มอะมีเบคฟัส
ให้ด้วย ดีนอนกับพี่มีเบรคฟาส ดีดีเป็นสโลแกน
อ่าก็น่าสนใจสถานที่ท่องเที่ยวสวยหลายจังหวัด